ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูปัญหารักต่างวัยกันหน่อยนะฮะ
ที่เขาบอกว่าผู้ชายที่มีเมียเด็กจะชอบขี้หึงจริงหรือเปล่าไม่ทราบ

เพราะว่าผู้ชายอายุห้าสิบสาม
ผู้หญิงเมียเขาเนี่ยอายุยี่สิบเก้า
ฝ่ายผู้ชายก็ไม่ค่อยแบบเล่นโซเชียลหรอก

ชอบคุยกับผู้ชายในเฟซบ้างในไลน์บ้าง

คุณผู้ชมผู้หญิงโมโหที่ฝ่ายผู้ชายบ่นเหลือเกิน

ฝ่ายผู้ชายบาดเจ็บเลยครับ

จังหวัดตากคุณผู้ชมนะฮะก็ขึ้นเหตุการณ์

ถูกภรรยาแทงครับที่หลังแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยแผลยาวสามเซนเนี่ยเป็นรอยอย่างเงี้ย
ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุก็เป็นภรรยาเขาใช้ชื่อสมมุติเหมือนกันแล้วกันนะ
นางสาวเออายุยี่สิบเก้านะก็ไม่ได้หนีแล้วครับเนี่ยนั่งรอยืนรอมอบตัวกับตำรวจที่บริเวณหน้าห้องเช่า
ก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นเธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็มีอาชีพรับจ้าง
อยู่กินกันกับสามีมาสามปีแล้วอายุห่างกันพอสมควร
ที่ผ่านมาก็มีปากเสียงกันตลอดเรื่องความหึงหวง
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเลิกงานมาก็นั่งกินข้าวกับสามี
สามีนั่งสังสรรค์กับลูกน้องอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเช่า
เมาเสร็จปุ๊บขณะที่ดื่มกันอยู่เนี่ย
สามีพูดตัดเพาะด่าทอเนี่ยนะ
เมียมันชอบไปแอบคุยกับผู้ชายในเฟสเห็นมันคุยกัน
ในลงในไลน์อะไรแบบนี้เธอก็นั่งอยู่แล้วก็รำคาญครับ
ได้ยินแล้วก็รำคาญลุกขึ้นไปเข้าไปในห้องจะไปอาบน้ำ
สามียังไม่ยังไม่ยังไม่ยอมเลิกบ่นเดินตามไปบ่นไปหาเรื่องต่อในห้องไม่ยอมหยุด
สุดท้ายก็มีปากเสียงกันหนักขึ้นหนักขึ้น
จังหวะที่สามีเดินหันหลังฝ่ายผู้หญิงโมโหมากคว้ามีดปอกผลไม้
ยาวสักห้านิ้วนะที่เหน็บอยู่ข้างตู้กับข้าวเนี่ยวิ่งไล่แทงสามีครับ
โดนข้างหลังไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็หลบตัวอยู่ในห้องนะฮะสามีเองก็วิ่งหนีหายไป
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มาครับมาเก็บหลักฐานมาเชิญตัวตัวเธอเนี่ยไปสอบปากคำที่สภวังเจ้า
แต่ว่าเบื้องต้นเองไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใด
เนื่องจากว่าคนเจ็บเองก็อาการ เดี๋ยวรอให้การดีขึ้นก่อนแล้วก็สอบปากคำทั้งสองคนซะก่อนนะครับ
ส่วนคนเจ็บในบอยเนี่ยนะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเองก็พยายามเดินออกไปจากห้องแล้วนะ

โชคดีที่แผลไม่ลึกแล้วก็ไม่โดนจุดสำคัญ

มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดของทั้งสองคนนะครับ

แล้วเป็นไงกับแฟนตอนนี้

พอหายเมาแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว
น้ำเงินเนี่ยคือยกมือไหว้สามีคือเหมือนขอโทษ
นี่ภาพนี้เขาก็ขอโทษกันไป
ที่ที่ทำลงไปอะไรแบบนี้ก็ปรับความเข้าใจกันดีกันนะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกการรุณวงจันทรมณี
ภูมิกับการตำรวจสถานีตำรวจภูทรวังเจ้าก็บอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแหละนะ
ถึงแม้จะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวแต่ว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
สำหรับคนที่เป็นสามีภรรยากันมีปัญหาค่อยพูดค่อยจากัน
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดทำร้ายกันมันก็โดนคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไป